ดูจะชัดเจนเป็นรูปเป็นร่างมากยิ่งขึ้น
ถูกต้องแล้วนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องรอให้สัญญานี้เรียบร้อยก่อน
ส่วนประเด็นที่จะมีการฟ้องร้องเรียกศักดิ์ศรีให้กับลูกชายคนเล็กอย่างน้องภูมา
หลังจากที่มีเพจใส่ร้ายเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงนั้น
ที่จะหย่าเพื่อจบปัญหาครอบครัวที่คาราคาซังมานานแรมปี
ระหว่างเขากับภรรยาพลอยพลอยพันธุ์และอยู่ในระหว่างให้ทนายความร่างข้อตกลง
ล่าสุดนักร้องหนุ่มพ่อลูกสองเผยถึงความคืบหน้าว่าตนกำลังเร่งแก้ไขสัญญา
และเตรียมเอกสารการหย่าให้เสร็จสิ้นภายในสัปดาห์นี้
ที่ถูกทำร้ายศักดิ์ศรีจากผู้ไม่หวังดีสร้างเพจใส่ร้าย
ในกรณีนี้นักร้องหนุ่มเผยว่าตนก็รู้สึกโกรธไม่ต่างกัน
แต่ก็ปฏิเสธว่าคนทำเพจไม่ใช่คนในทีมของตน
และขอให้อดีตภรรยาเป็นฝ่ายดำเนินการฟ้องร้องเอง
ส่วนเรื่องบ้านนักร้องหนุ่มยังคงยืนยันคำตอบเดิม
ว่าอยากจะขายและนำเงินที่ได้มาแบ่งกับภรรยา
ซึ่งก็คงต้องรอฟังคำตอบจากปากของพลอยพลอยพันธุ์
ว่าจะตัดสินใจอย่างไรค่ะ
ตอนนี้ก็คือทนายเขาก็มีการร่างข้อตกลงมา
เพื่อความสบายใจของ ของทั้งสองฝ่ายแล้วกันครับ
แล้วก็ยังอยู่ในขั้นตอนแก้ไขนิดนึงครับ

ที่มีการมาว่าเพจไหนก็แล้วแต่นะครับ
ที่ที่ทำอะไรที่มันไม่ใช่ความจริงอย่างเงี้ยผมว่าจริงๆ
แล้วก็ต้อง ควรจะมีหน่วยที่จัดการพวกนี้โดยตรงนะครับ
ถ้าผมจะดำเนินการกับกับทางพลอยอย่างเงี้ยคู่กัน
คือถ้ามันไม่ทะเลาะกันเนี่ยผมทำได้ครับ
แต่ว่าถ้ามันต้องเจอกันแล้วทะเลาะกันผมว่าคนใดคนหนึ่งก็ทำ
ครับ เป็นบ้านที่พี่พลอยไม่อยากให้ขายด้วย
บ้านเนี่ยครับ มันง่ายกับลูก
แต่จริงแล้วมันเป็นบ้านที่ผมซื้อซื้อหุ้นแบบว่ากับน้าซื้อครับ

ซึ่ง จริงๆแล้วคือถ้าถ้าจะยกบ้านให้อย่างเงี้ยครับ

ผมคุยกับน้าไว้ไงครับว่า ตรงนี้เนี่ยถ้าผมแบบขายแล้วคืน
แบบว่าอะไรเงี้ยเขาคิดว่าโอเคไหมอะไรเงี้ย

ผมก็ผ่อนนานพอที่แบบว่ามันจะเหลือ buffer ให้
กับแบบว่าซื้อซื้อบ้านใหม่ๆได้อย่างเงี้ยครับ